ถ่ายกล่องซื่อนี่แหม ให้ดูให้ดู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว

ถ่าย ทางนั้นก็ถ่าย อืม ป้าเฮาขี่รถนำ อืมมาเบิ่งไกลๆใน โทรศัพท์มันจั่งเห็นเป็นหน้าเลย
ไปเบิ่งปะ หามันอยู่บ่ง แกง มันสิ นำไปเบิ่ง เฮ็ดหยังเถ่าอันนี้นี่ มันก็สิแล่น ถ่ายถ่ายภาพเดียวพ่อ ถ่ายภาพเดียว อันนี้

ซูมซูมได้ เห็นบ่ติง เรียนออกเรียน เขาอยู่ มาเบิ่งมาเบิ่งเนี่ย เห็นเป็นนาเลย แม่นอีหลีเวลาให้เอาคนนึกว่าเป็นดาว มาบอกเป็นตะกูย่านแท้เนี่ย ดาวมันก็อยู่ไกลโพดแม่นบ่เอ่ยบิ เออที่อีนึก ว่าเป็นดาวอันนั้นดาวอันหางอันอันที่อยู่ข้างคานนั่นแหมตีงงง่างงง่างอยู่บัก ฮามึง มันต่ำ ลงต่ำ ลงเออมันติดต่ำลงต่ำลงมา เอิ้นเธอใส่มาเบิ่งหน่อย ใส่ พ่อพ่อต้องซูมเขากันนะ นี่นี่
นี่ผมสิอยู่นี่ผมสิซูมเข้าแล้วใช่เบิ่งนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยมาเบิ่งอันนี้เนี่ยมาเบิ่งน้ำเขาพี่
กล้องธรรมดาบ่ได้ดอก มันต้องใส่คือกล้องของผม
นี่ ธรรมดาใส่บ่ได้ติงงางงางอยู่อยู่ในกล่องเลยมันมันมันมันยางอยู่นี่มันมันมันอยู่
ถ้าเบิ่งตาเปล่ามันบ่เห็น มันเคลื่อนที่ เคลื่อนอยู่
มันเคลื่อนอยู่ผมไปเลี้ยงเด็ดต้นไม้มันก็ยังเคลื่อนอยู่ แต่มันอยู่ไกลเราเห็นมันชัดแต่ว่ามันเคลื่อน ซูมเบิ่ง นั่นนั่นนั่นเมี่ยงเดี๋ยวเมี่ยงมึงเบิ่งเมี่ยงเดี๋ยว พอลอง ซูมเข้าเอา มันเคลื่อน

ไปเต้นมาเด้นี่ นั่นนั่น เนียงเดียว นั่น เต้นไปเต้นมาเลยเนียงนั่นมึงเห็นบ่นั่นเนียง อืมอืม อืมต้องเบิ่งไกลไกล พอลองซูมเข้ากันนะซูมเข้